การปฏิรูประยะที่หนึ่งในช่วงนี้
ถึงมีสปทมีต่างขึ้นมา

ปฏิรูปกฎหมายกระบวนยุติธรรมต่างๆ

ฝากผมด้วยแล้วกัน ทำยังไงก็จะทำต่อ

ถ้าคิดว่าอะไรไม่ดีก็ก็ไม่ตอบ

ในขณะนี้ก็คือว่าสังคมเนี่ยต้องรับรู้ที่เขาพูดมากกว่านี้

เพราะผมไม่ได้ปกปิดอะไรทั้งสิ้น

อีกเลยในหัวใจของผมเลยไม่มีครับ
นั่นแหละคือเสาหลักที่ทุกคนต้องยึดเหนี่ยวว่า
ท่านคือผู้ที่กำหนดอนาคตประเทศไทย

นะเพราะฉะนั้นท่านต้องเลือกคนที่ดีเข้ามา

แล้วก็กำกับดูแลเขาให้ดีแล้วกันนะ
เราต้องทำทุกอย่างให้เกิดความโปร่งใสเป็นธรรม

ไม่ให้ถูกกล่าวอ้างไปในทางที่ไม่ถูกต้องบิดเบือน

แล้วนะนั้นเราพูดอะไรมากมากไม่ได้

วันนี้แนวทางในการบังคับใช้กฎหมายและการ

ผมได้คุยกับท่านประธานแล้ว ท่านก็ยืนยันอยู่ตลอดเวลาว่าที่ผ่านมาแล้วท่านก็ทำของท่านอย่างเต็มที่
ข้อสำคัญก็คืออำนาจรัฐจะต้องไม่ไป ไปทับซ้อน
วันนี้ปัญหาก็คือการบริหารที่เข้าไปทับซ้อน
ผมมาอย่างนี้ผมก็ไม่ทับซ้อน
ผมจะมีอำนาจใดก็ตามผมก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของฝ่ายกฎหมาย
ในส่วนของ สำนักงานปปชก็จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีกกต.
สำหรับเจ็ดองค์กรนี้เป็นองค์กรหลักโดยตรงในการปราบปรามการทุจริตนะครับ
แล้วก็ส่วนสำนักงานอายการสูงสุดจะรับต่อช่วงจากเจ็ดองค์กรเหล่านี้
ในการเป็นงานปราบปรามการทุจริตบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังที่ผมว่าไปแล้วนะครับ
มันจะต้องมีการวางแผนร่วมกันซึ่งวันนี้เขาทำกันอยู่แล้วนะเขาทำอยู่แล้ว
ไม่ล่าช้า ไม่ล่าช้าแล้วก็ไม่เร็วเกินไป
เพราะฉะนั้น ต้องตั้งสติให้ดีเข้าใจขั้นตอน
จะต้องมีข้าราชการที่มีความสามารถเป็นข้าราชการที่เรียกว่า
อาจจะต้อง เตรียมการเป็นมืออาชีพในวันหน้านะครับเรียนให้ดีสาขาที่ท่านมี
แล้ววันหน้าจะ มีมาตรการต่างๆในการที่จะ ที่จะบรรจุข้าราชการใหม่
ให้ตรงตามพันธกิจภารกิจของแต่ละกระทรวงด้วย
มันเรียนอะไรต่างก็ตามก็ลองดูที่ว่าเราจะเลือกสาขาไหนเนี่ยดี
นะครับ ผมไม่ต้องการให้ทุกคนเรียนหนังสือแล้วก็เรียนเพื่อได้ปริญญาอย่างเดียวไม่ได้
เรียนปริญญาแล้วต้องมีงานทำนั่นแหละคิดไว้ในใจ
เพราะว่ามันต้องมีการใช้จ่ายเงินทองพ่อแม่ก็บางคนก็ไม่ได้ร่ำรวยนะ
ฝากพวกเราช่วยคิดด้วยเรียนอะไรก็นึกถึงพ่อแม่
เฉพาะผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับ อย่าไปใช้สิ้นเปลืองฟุ่ม
ผมอยากจะให้ส่วนการทุกส่วนการชี้แจงการทำงานของทุกส่วนการให้ชัดเจน
ว่าอะไรมายังไงงบประมาณมายังไงแผนงานโครงการมายังไง
ขั้นตอนผิดร่วงอยู่ตรงไหน และถ้าหากไม่ตรวจสอบพบแล้วจะทำยังไงต่อ ถ้าไม่พูดตรงนี้
นะมันก็จะเป็นอยู่แบบนี้ นะไม่ใช่เกิดความขัดแย้ง
ไปเรื่อย เพราะมันย่อมมีทั้งคนดีและคนไม่ดีในในทุกประเทศนะทุกบ้านเมืองเนี้ยนะ สำคัญอยู่ว่า
จะมีมาตรการในการปฏิบัติ

เรียนรู้เพื่อจะอยู่ในสังคม

เพราะฉะนั้นกฎหมายเป็นสิ่งที่ทำให้บ้านเมืองนี้

สิทธิมนุษยชน นะแต่ท่านอย่าลืมครับว่าต้องปฏิบัติตามกฎหมาย อย่างเคร่งครัดของทุกประเทศ
มันสัมพันธ์กันทั้งสามอย่างนี่แหละนะอย่างใดอย่างหนึ่งมันไม่ได้ แก้ปัญหาไม่ได้
ตรงที่ประเทศเรากำลังเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา นะถ้าใครพัฒนาแล้วก็ ก็ไม่เจอปัญหาอย่างนี้เช่นเรานะครับ เพราะฉะนั้น
เราต้องมองทุกคน อย่างเป็นธรรมว่าจะทำอย่างไร นะครับ ในการสร้าง ความเข้าใจ ใช่ผมว่า ตี แข่งกับต่าง ชาติ
ข้าพเจ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ขอประกาศเจตนารมณ์ว่า
จะประพฤติปฏิบัติตนในสัมมาชีพ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เป็นหลักสำคัญมั่นคง
ดำรงตนอยู่ด้วยความมีเกียรติและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
ยึดความยุติธรรมความเป็นธรรมเป็นที่ตั้ง จะยับยั้งชั่งใจ
ไม่กระทำการโกงกินแผ่นดิน หรือใช้ตำแหน่งหน้าที่หาประโยชน์
บนความทุกข์ยากของประชาชน จะเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
ในปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และยืนเคียงข้างสุจริตชน
ร่วมสร้างเยาวชนให้โตไปไม่โกง เพื่อจะลงและนำพาประเทศไทยให้รุ่งเรืองสืบไป
ร่วมมือกันนะครับร่วมมือกัน ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ต้องไม่โกงต่อไปนะ
ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกสถานศึกษา ขอบคุณที่มาร่วมงานในวันนี้
มาเป็นพยานรับทราบการปฏิบัติของเราในวันนี้นะครับ
ก็ยืนยันประเทศไทยนั้นพร้อมที่จะเคียงคู่เคียงข้างทุกประเทศ
ในโลกนี้เสมอตามพันธสัญญาที่มีอยู่
เพียงแต่ขอเวลาทำให้ประเทศไทยเข้มแข็งไปพร้อมๆกันด้วย
ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ